มาแล้วค่ะรวบรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาฝากคุณผู้ชมนะคะ

ไล่เลียงดูเลยแล้วกันนะคะว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
จะเริ่มต้นพาคุณผู้ชมนะคะไปดูกันที่จังหวัดสุรินทร์กันก่อนเลยค่ะ
ชาวบ้านตาพรามที่อำเภอสังขะเนี่ยแห่ไปขอโชคขอลาภจากก้อนหินประหลาด
สีดำเงาค่ะงามขนาดเท่าผลส้ม
ที่นายสามารถกิ่งแก้วเนี่ยเขาขุดไปพบก้อนหินประหลาดนี้ขึ้นมา
นายสามารถบอกว่าระหว่างที่ขับรถแบ็คโฮขุดลอกหนองหลวงเนี่ยนะคะลึกไปได้สามเมตร
เห็นก้อนหินประหลาดนี้สีดำเงาสวยงามทีเดียวค่ะ
แม้ก้อนหินจะขนาดไม่ใหญ่มากนักน้ำหนักมีมาก
ไม่เคยพบเห็นมาก่อนเลยนะคะทั้งสีแล้วก็ลักษณะของเนื้อหิน

ชาวบ้านรู้เนี่ยนะคะก็มาดูบอกว่าแม่บางคนบอกว่าเป็นเหล็กไหลหรือเปล่า

บางคนบอกว่าเป็นอุกาบาทเนี่ยหล่นลงมาฝังดินหรือเปล่า
เอาเป็นว่าชาวบ้านไม่พลาดนะคะในการขอโชคลาภ
เอาแป้งมาทาถูทาถูหินจากสีขาวสีดำๆก็เลยกลายเป็นสีขาว
ทีนี้หลายตัวเลขมากนะคะที่เขาไปมาถูๆแล้วก็มาดูคล้ายๆกัน
ไม่ว่าจะเป็น สี่เก้าห้า สี่หกห้า หกสามเก้า หรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ
เนี่ยนะถูๆทาทาถูๆก็เจอเลขอย่างที่บอกกันไปนะคะ อืม

แห่ไปดูคางคกลายประหลาดนะคะ
หลานชายนายเอกลักษณ์ศรีตกชาวบ้านสันติศุกร์ที่อำเภอวิเชียรบุรีไปเจอ

ส่วนที่หัวจะมีสีแดงป้ายอยู่เหมือนเป็นปานค่ะ
แล้วใต้ท้องเป็นลายจุดสีดำเหมือนตัวเลข

มันเห็นเป็นเลขเขาบอกว่าเขาเห็นสี่หนึ่งกับสี่หก
ประเด็นคือทำไมต้องมาสนใจคางคกตัวนี้
งวดที่แล้วนายเอกลักษณ์เจอเลขใต้ท้องคางคกห้าสามค่ะ
ไปซื้อสลากปรากฏว่าถูกรางวัลไง
คราวนี้เจ้าคังคกตัวนี้อยู่ไม่สุขแล้วล่ะ
เดี๋ยวทุกครึ่งเดือนกับสิ้นเดือนคนต้องแวะมาหาบ่อยแน่นอน
เออ อาจากคางคกไปดูที่ราชบุรีกันหน่อยนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยเขานำดอกไม้ทูบเทียนแห่กันไปกราบไหว้สารเจ้าแม่
วัดช่องลมหลังเขาบอกว่ามีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้น
จากทั่วสารทิศทีนี้ก็แห่กันไปขอโชคขอลาบกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ไปทุกครั้งถูกมากถูกน้อยก็มีอยู่นะคะเช่นเดียวกับครั้งนี้เขาเห็นเลขเหมือนกัน
มาก็เห็นหนึ่งสองสองเจ็ดแปดสองแปดเจ็ดโอ้โหเลขเยอะมากๆทีเดียวค่ะ